พามาดูกันที่เจ้าสุนัขพันธุ์ลาบราดอร์วัยสามเดือนซนจริงๆจอม ซนอืม
ไปอยู่ในรถที่เจ้าของเนี่ยเขาติดเครื่องเอาไว้แล้วก็ลงไปทำธุระ
แล้วก็ทิ้งเจ้าสุนัขวัยสามเดือนเอาไว้ในรถ
ไม่รู้ยังไงอะค่ะไปกดล็อกประตู คือเท้าไปกดป๊อกล็อกเลย
ล็อกไม่พอไปกดที่ปัดน้ำฝนเนี่ยหมุนไปหมุนมาอีกต่างหาก
ร้อนถึงกู้ภัยต้องนำกำลังลงมาช่วยเหลือ
นำเจ้า สุนัขเนี่ยนะคะออกมาจากรถได้นะคะ
แต่ก็ต้องทุลักทุเลกันพอสมควรละนะคะ คือถ้าเป็นเด็กเนี่ย
คุณพ่อคุณแม่ยังพอบอกได้ว่าจิ้มตรงนี้หรืออะไรแบบนี้
แต่อันนี้คือบอกยังไงล่ะ บองแบ๊วอยู่ในรถนะคะ
ทำอะไรไม่ได้ มองตาแ ป๋วๆอยู่ข้างในนั้นนะคะ เอ็นดู
อันนี้เป็นภาพที่กู้ภัยมังกรศรีบุญเรืองที่จังหวัดหนองบัวลำพูเขาไปช่วยเหลือนะคะ
ลูกสุนัขพันลาบาดอร์วัยสามเดือนติดอยู่ในรถกระบะฟอร์ดสีบรอนทะเบียนนะ
นหนูยอยักษ์ขออภัยนเนนยอยักษ์เก้าห้าสี่แปดกรุงเทพมหานคร
คือเจ้าของเนี่ยเขาจอดติดเครื่องอยู่ริมฟุตบาท
หน้าร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์ในหมู่บ้านหนองม่วงตำบลเมืองใหม่อำเภอศรีบุญเรือง
นายเมธินีโพศรีรัตน์อายุ สามสิบห้า ปีเจ้าของสุนัขเนี่ยบอกว่า
เขาพาสุนัขชื่อว่าเจ้ามาวินนั่งรถกระบะมาด้วย

พอจอดรถก็ติดเครื่องเปิดแอร์เอาไว้ให้เจ้ามาวินอยู่บนรถ
ขณะที่กำลังไปยกมอเตอร์ไซค์ลงจากท้ายรถ
ด้วยความซนนะคะคงจะปีนมาที่ประตูด้านคนขับ

ก็เลยทำให้ประตูเนี่ยล็อกและยังไปเหยียบแถวพวงมาลัยด้วย
ก็เลยไปโดนก้านที่ปัดน้ำฝนเนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหมปัดไปปัดมาอยู่แบบนี้ค่ะ
คือดิฉันพอนึกภาพออกเลยน่าจะเป็นอารมณ์เหมือนวิ่งมาว่าเจ้าของอยู่ไหน
แล้วก็ปีนตรงข้างที่มันจะมีแผงเอาไว้กดกระจกบ้างเอาไว้ล็อกรถบ้างเพื่อจะมอง
ก็คงไปกดล็อกเอาตอนนั้น และจังหวะขาตะกายขึ้นกระจก แล้วเบี่ยงตัวกลับลงมา
เป็นเรื่อง น่าจะไปตบที่ปัดน้ำฝนไง
เจ้าหน้าที่ไปเจ้ามาวินก็เห่าเจ้าหน้าที่ไปตลอดเวลาเลยนะคะ
สุดท้ายเนี่ยก็ช่วยออกมาได้สำเร็จนะคะ

เออวันหลังเนี่ยล็อกแล้วต้องสอนเปิดด้วยนะคะ